คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสินค้าควบคุมกันหน่อยนะคะ
รู้กันดีอยู่แล้วหน้ากากอนามัยแอลกอฮอลเป็นสินค้าควบคุม
ก็คือห้ามกักตุลห้ามขายเกินราคามีข้อกำหนดในเรื่องของการนำเข้าส่งออก
เมื่อสามสิบมีนาคมเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
ปรากฏว่าก็ไปเจอแอลกอฮอล์ใส่อยู่ในถังพลาสติกโอ้โหเต็มเลยเป็นหมื่นลิตร
พอไปตรวจสอบเนี่ยเขาให้การซัดทอดบอกว่าแอลกอฮอลเหล่านี้
มันไปเกี่ยวข้องกับนักร้องสาวชื่อดังคุณแคนดี้รากแก่น
เมื่อวานนี้คุณแคนดี้รากแก่นไปรับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจ
แต่คุณแคนดี้เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ตำรวจมีหลักฐานมีหลักฐานหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงไปถึงคุณแคนดี้
สามารถเอาผิดคุณแคนดี้ได้ในข้อหากักตุลสินค้าในลักษณะที่เป็นสินค้าควบคุม
แต่คุณแคนดี้เขาออกมาแจกแจงเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อแปดข้อ
เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวเดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูนะคะ
เริ่มจากในมุมของตำรวจก่อนค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
ผู้กำกับตำรวจภูทรปากเกร็ดบอกว่าคือเรื่องนี้
มันเริ่มจากที่มีประชาชนไปแจ้งว่าเห็นรถบรรทุกเอทานอล
จำนวนมากเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวแถวปากเกร็ด
ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจเพราะว่าเขากลัวอันตราย
เนี่ยเยอะขนาดนี้เขากลัวว่าไฟจะไหม้

แล้วพอไปตรวจจริงแล้วมันเจอแบบนี้จริง
ถังนะคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
แล้วในบ้านไปเจอเจลแอลกอฮอล์ที่ไม่มีเครื่องหมายออยอร์
และเครื่องหมายออยปลอม
ทีนี้ค่ะก็ต้องสืบเส้นทางการเงิน
เอกสารสั่งซื้อสินค้าการขออนุญาต

นางสาวนันทพันธ์พิสิทธิเดโช
นางสาววาทินีรากแก่นนี่ค่ะมีชื่ออยู่นะคะ
ก็คือแคนดี้รากแก่น ใช่ค่ะนางสาวราวีพิมพิพัฒน์
ซึ่งเป็นเพื่อนกับแคนดี้รากแก่น
ซึ่งมีสถานที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจบอกว่านี่ไงมันมีหลักฐาน
เส้นทางการเงินเอกสารการสั่งซื้อการขออนุญาต
มีรายชื่อสี่รายชื่อนี้
แล้วก็มีหลักฐานนะคะบอกว่าเอทานอลที่เจอเนี่ย
ได้ไปยื่นคำขออันเป็นเท็จที่สรรพสามิตรเชียงใหม่
ว่าขอซื้อเอทานอลหนึ่งหมื่นลิตรจากโรงงานที่จังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อนำไปบริจาคทำให้สามารถซื้อได้ในราคาปลอดภาษีค่ะ
ผู้ต้องหาคือนางสาว แคนดี้รากแก่นให้การปฏิเสธ
โดยภาคเศษว่าเจตนาตนเองเพื่อนำไปบริจาค
คือหลักการของกฎหมายเนี่ย บอกว่า สิ่งเหล่านี้เพื่อนำบริจาค
แต่ตำรวจดันไปรู้อย่าบอกดันสิ
การสืบสวนทราบว่ามีการเจตนาสมคบคิดกันจะพาสิ่งเหล่านี้
เพื่อไปจำหน่ายต่อเพราะเรารู้ว่าต้นทุนเนี่ย
เริ่มจากลิตรเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาท แต่ตอนนี้กลายเป็น สองร้อย กว่า
ปัญหาก็คือเรื่องของภาษีด้วย เหมือนกับว่าอ้างว่า ครับ
ได้มาจากโรงงานที่ปราจีนบุรีเพื่อนำไปบริจาค
แต่จริงแล้วนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งเนี่ยค่ะมันเข้าข่ายความผิดฐานร่วมกันมีครอบครองซึ่งสินค้า
ที่ไม่ได้เสียภาษีอันเป็นความผิดตามพรบภาษีสรรพสามิตร
พรบเครื่องสำอางพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ความผิดฐานร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษี
อัตราโทษปรับก็คือสิบเท่าของภาษีนะคะคืออย่างที่เจอ
ก็คือประมาณหนึ่งหมื่นลิตรใช่ไหมคะครับทำให้ผู้ต้องหาทั้งสี่คนตามรายชื่อ
ต้องถูกปรับคนละหกแสนบาทคือสิบเท่าของภาษีจริง
ต้องจ่ายเงินค่าปรับตามนี้อันนี้ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อย
ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยคุณแคนดี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แต่ปฏิเสธปฏิเสธข้อหาแล้วก็บอกว่าอยู่ระหว่างการสู้คดี
แล้วคุณแคนดี้ก็ออกมาโพสต์ชี้แจงแบบนี้ค่ะออกมาโพสต์ชี้แจง
เพื่อขอความเป็นธรรมสรุปเป็นแปดข้อหลักอย่างนี้นะคะ
คุณแคนดี้บอกว่าขอร้องขอความเป็นธรรมหน่อย
คือเขาไม่ได้เป็นคนครอบครองแอลกอฮอล์ทั้งหมด
เจ้าของตัวจริงกำลังมาสอบสวนและยื่นเอกสารทั้งหมดในวันนี้
สถานที่ที่ไปเจอเนี่ยก็ไม่ใช่บ้านแคนดี้
แคนดี้ไม่ได้ถูกจับ แต่ที่ไปเจอตำรวจเพราะตำรวจโทรไปแจ้ง
ด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เลยไปรับทราบข้อกล่าวหาและปฏิเสธข้อกล่าวหา
เรื่องที่เกิดขึ้นแคนดี้เจตนาดีและไว้ใจคนมากเกินไป
การประสานงานมีข้อผิดพลาดถ้ามันผิดกฎหมายก็ยอมรับ
แต่อย่าพยายามเอาชื่อแคนดี้ไปเกี่ยวข้องกับความผิดในเรื่องกักตุล
เพราะเรื่องนี้ยังอยู่ในชั้นสอบสวน
สำหรับข่าวเรื่องใบบริจาคปลอมแคนดี้ไม่มีส่วนรู้เห็น
เพราะเจ้าของเป็นผู้ดำเนินการ แคนดี้เป็นแค่คนประสานงาน
ขอใช้พื้นที่ถ่ายเทสินค้าชั่วคราว
รู้จักกันเพราะว่าขายของออนไลน์ด้วยกัน
เจ้าของบ้านยินดีให้ใช้สถานที่แต่แคนดี้ไม่รู้ว่าภายในบ้านมันมีอะไรอยู่บ้าง
แคนดี้บอกแบบนี้นะคะ ส่วนการซื้อขายสินค้าอื่นๆก่อนหน้านี้ ครับ
ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับของกลางพวกแอลกอฮอลที่ไปเจอ
คือแคนดี้บอกว่าก็แคนดี้เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่แล้ว
ก็ซื้อมาขายไปแล้วบางอย่างก็ซื้อมาเพื่อบริจาค
อย่างซื้อมาเพื่อขายบางอย่างซื้อมาเพื่อบริจาคครับ
วันนี้ทางผู้กำกับมีการแถลงข่าว ก็มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนไปนะคะ
คุณแคนดี้บอกว่าก็ตอนแถลงข่าวไม่ยอมให้แคนดี้ไปด้วย
ดี้ขอไปด้วยแต่ทางตำรวจไม่ให้ไปแคนดี้อ้างแบบนี้นะคะ
ก็เลยออกมาชี้แจงผ่านโลกโซเชียลแบบนี้
แล้วเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เอาเป็นว่าเมื่อวานไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ขอปฏิเสธข้อ

ก็ในไอจีส่วนตัวของคุณแคนดี้นะฮะชื่อชื่อแคนดี้รากแก่นเนี่ย
เมื่อสักประมาณสี่ห้าโมงเย็น ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือหลังตำรวจแถลงข่าวแล้วอันนี้เป็นภาพที่เธอโพสต์ไว้ล่าสุดนะครับ
เป็นภาพของผู้ที่ไปบริจาคสิ่งของนะครับ
แล้วเธอก็เขียนข้อความบอกว่าวันนี้จริงต้องไปร่วมมอบของอุปโภคบริโภค
ให้กับบุคลากรด้านการแพทย์ที่สิริราช แต่ติดที่ต้องเคลียร์เรื่องวุ่นๆตอนนี้
แต่อย่างน้อยได้เห็นภาพนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
นี่อันนี้นะฮะ ที่เหลือก็ต้องรอดูว่าคุณแคนดี้จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ใช่ค่ะ